ทำให้ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าฟันทงนะครับว่าอังกฤษจะอยู่หรือว่าจะไป
ยังมีความเห็นที่แตกต่างเหมือนกับเมืองสองเมืองที่อยู่ใกล้กัน

เช่นที่เมืองปีเตอร์บอโรที่เต็มไปด้วยผู้ย้ายถิ่น
เพื่อยับยั้งการไหลทะลักของผู้ย้ายถิ่น
จะทำให้ชาวยุโรปที่มีความสามารถ
และพรสวรรค์เข้ามาในอังกฤษยากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือเมืองเคมบิชเมืองแห่งมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่
อายุไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ปี และศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในอังกฤษ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักวิจัยหรือนักธุรกิจส่วนใหญ่
ต่างพูดไปในทางเดียวกันว่าจะลงคะแนนให้อังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปต่อไป
เช่นเดียวกับดิสคูว่าบริษัทวิจัยยาและเวชภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในเคมบริดจ์
ขณะเดียวกันการออกจากสหภาพยุโรปยังจะเป็นการจำกัดตลาดอุตสาหกรรมยาของอังกฤษในยุโรปด้วย
ซึ่งประกาศสนับสนุนให้อังกฤษออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปบอกว่า
ปัจจัยหลักที่ทำให้คนที่นี่คิดแบบนั้นเป็นเพราะปัญหาผู้ย้ายถิ่น
เขาบอกว่าในตอนนี้มีคนจำนวนมากที่ไม่มีทักษะ
เข้ามาเป็นแรงงานที่มีค่าจ้างต่ำและกำลังแย่งงานคนท้องถิ่น
ทาง เดียว ที่ จะยับ ยั้งปั ญหานี้ คือ การ ยุติ กา ร เคลื่อน ย้ายข้าม พรมแดน อย่าง เสรี ในยุโรป Is to get out of the Free Movement Directive, and the only way we could do that is to exit the European Union.
ซึ่งนั่นก็คือการออกจากการเป็นสมาชิกของสภาพยุโรป
ส่งผลให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่มีอัตราเติบโตมากที่สุดในอังกฤษ
โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมืองนี้มีอัตราเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานทั้งประเทศถึงกว่า สอง เท่าตัว
โดยส่วนใหญ่ให้เหตุผลถึงผลกระทบของผู้ย้ายถิ่นที่เข้ามามากจนผู้ย้ายถิ่นบางส่วนกลายเป็นคนว่างงาน
แต่ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็ยังคงสองจิตสองใจ
เพราะพวกเขาก็ยังมองว่าผู้ย้ายถิ่นเหล่านี้ยังไม่ถือเป็นปัญหาใหญ่
ตราบใดที่ยังมีคนเหล่านี้เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน